วุ่นวายเกิดขึ้นที่โรงพยาบาลที่อ่างทองนะครับ
หลังจากที่มีกลุ่มวัยรุ่นเขาก็ไปเที่ยวร้านอาหารกันมา

ระหว่างที่เมาแล้วก็ไปเข้าห้องน้ำ
ดันไปสะดุดขากลุ่มวัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่ง

ก็ยังตามไปทะเลาะกันถึงห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลครับ

ก็เป็นคลิปที่ผู้ใช้บริการของโรงพยาบาลเขาถ่ายเอาไว้

วัยรุ่นสองกลุ่มทะเลาะกันถึงห้องฉุกเฉิน
มีตำรวจคุมอยู่ก็ยังไม่เกรงกลัว
ถ้อยคำหยาบคายกรูเข้าไปต่อยกัน

แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ไปมากกว่านั้น

แล้วก็พาคนเจ็บไปยังโรงพยาบาลอื่นแทน

ริมถนนสายอ่างทองอายุทยา

อายุ ยี่สิบแปด ปีเป็นนุ่มคู่กรณี

คุณผู้ชมดูดิบาดแผลเต็มหัวไปหมดเลย

เมื่อคืนก่อนเนี่ยเขากับเพื่อนเนี่ยรวมแปดคนอ่า

กินข้าวที่ร้านอาหารแห่งนี้

จนทำให้วัยรุ่นคนนั้นไม่พอใจ
แล้วก็ชกต่อยกันที่ร้านจนทั้งสองฝ่ายนั้นบาดเจ็บ

กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนั้นตามมาถึงโรงพยาบาล

ระงับเหตุอยู่แต่ก็ยังควบคุมสถานการณ์ไม่ได้

ตำรวจก็จะไปสอบปากคำไปตรวจสอบ

ว่าใครเป็นผู้เริ่มก่อเหตุความวุ่นวายทั้งหมด

แล้วก็ต้องติดตามทุกคนมาดำเนินคดีต่อไป
เพราะว่าการไปก่อเหตุที่โรงพยาบาล
ตอนนี้มีโทษหนักเข้าข่ายบุรุกด้วย

ถ้าเป็นการที่กรณีตามไปทำร้ายคู่อริ
ระหว่างที่การกู้ชีพดำเนินการอยู่
มีโทษสูงสุดถึงประหารชีวิต